ทุกผู้ชมครับเชื่อว่าเมื่อคืนนี้ที่เริ่มเคอร์ฟิลล์คืนวันแรกนะ
ในพื้นที่สิบจังหวัดนะครับ
มีภาพภาพหนึ่งที่เขาก็มีการเผยแพร่กันนะฮะ
แล้วเมื่อวานนี้ที่นนทบุรีเนี่ยที่ตำรวจเข้าไปตั้งด่านเคอร์ฟิลล์
โอ้โห คนบอกโอ้โห

คือมันไม่ใช่แค่ปืนมันมีกล้องเล็งอะไรพวกนี้ด้วย
ประจำจุดตรวจด่านเคอร์ฟิลล์ในพื้นที่นนทบุรี
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะฮะ

ท่านบอกว่าคือตามปกติแล้วด่านเคอร์ฟิลล์ด่านความมั่นคงเนี่ย
มันก็ต้องมีหน่วยประมาณอย่างนี้ด้วยแหละ ค่ะ
บางทีเจอพวกคนร้ายอาทยากรนะแก๊งค้ายาเสพติดแหกด่านมีอาวุธ
ก็ต้องพร้อมในการที่จะต่อสู้นะฮะในการเฝ้าระวังเหตุ
แต่เอาละเพื่อให้ประชาชนเนี่ยคือไม่เกิดความหวั่นวิตก

เดี๋ยวก็จะให้คนที่ต้องมีหน้าที่ลักษณะนี้
ไปยืนให้หลบสายตาประชาชนหน่อยถ้าเป็นด่านตรวจทั่วไป
เดี๋ยวฟังนะฮะ
ก็มีปืนยาวแต่ว่าว่าจะจะหลบหลบ

หรือก็เก็บไว้ตามคำสั่งของบบเนี่ยก็จะบอกว่า
ให้เก็บไว้สามารถที่จะหยิบได้ในกรณีที่จำเป็นเร่งด่วน
บังเอิญเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย ชุดชุดที่ cover เนี่ยเขาออกมากลางถนน
แล้วมีคนถ่ายรูปมันก็เลยกลายเป็นประเด็นไปเลยครับ
ก็ได้เตือนไปแล้วแล้วต้องกลับขอโทษ
ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนโกหกแต่เต้ก็ตกใจ
แต่จริงๆแล้วเราก็ตั้งด่านก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่านี่ฮะตำรวจเขาก็อธิบายมาแบบนี้นะครับ